ไปดูกันต่อนะคะที่นนทบุรีค่ะคนร้ายสวมรอยเป็นไรเดอร์
ขโมยอะไหล่รถจักรยานยนต์ที่จอดที่ลานจอดรถ ครับ
เขาน่าจะเล็งไว้แล้วแหละ ว่าเขาต้องการรถคันไหนเอาไปดูภาพกันค่ะ อืม
ในภาพนะคะภาพจากวงวงจรวัสั้น
วงจรปิด กล้องวงจรปิดโอ้พอดีฝนมาจากภาคอีสานนะคะฝนเป็นคนอุดรค่ะ
แต่ก็น่ารักดีภาษาน่ารัก
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจับภาพคนร้ายช่วงตีห้าสิบเอ็ดนาที
ของวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
โดยคนร้ายเนี่ยสวมเสื้อผ้าเป็นชุดไรเดอร์สีเขียว
แมสปิดบังใบหน้านะคะ
ขี่รถเข้าไปบริเวณลานจอดรถของแมนชั่นแห่งหนึ่ง
ที่ซอยประชาชื่น แปด แยก หก ตำบลท่าทรายนะ

ก่อนที่จะขับวนแล้วก็เดินสำรวจดูลาดเราเนี่ย
โดยบางช่วงเนี่ยเขาได้ดับเครื่องรถด้วย
แล้วก็ใช้เท้าแบบว่าเหมือนแบบใช้มือเนี่ยเข็น
เพื่อที่ป้องกันเสียงดังไง อ่าจากนั้นนะหนาไปดูกล้องอีกมุมหนึ่ง ครับ
ในช่วงตีห้าสิบหกนาทีคนร้ายเขาก็จอดรถ
แล้วก็เดินสำรวจภายในลานจอดรถนะ
ก่อนที่จะเดินไปที่รถของผู้เสียหาย
แล้วก็ถอดอุปกรณ์บางอย่าง ด้านหน้ารถแล้วก็ขโมยไป อืม
ซึ่งนางสาวสโรชาชูชื่นนะผู้เสียหายเนี่ย
เขาเล่าว่าตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าแฟนกำลังจะออกไปทำงาน
พอมาถึงรถเท่านั้นแหละพบว่าเอ๊ะหมวกกันน็อกเนี่ยอยู่ผิดที่
คนร้ายเนี่ยเข้ามาลักอุปกรณ์กันสะบัด ที่ติดอยู่ด้านหน้ารถเนี่ยค่ะ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาท นะคะโดยคนร้ายเนี่ยเขาบอกว่า ครับ
น่าจะเตรียมเครื่องมือแบบพวกประแจเนี่ยเพื่อที่จะมาถอดออกไป
เพราะมันไม่ได้ถอดง่าย ไม่ได้ถอดง่ายๆค่ะดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คนร้ายใช้เวลาไม่นาน ซึ่งจริงๆเนี้ย คือมันมันน่าจะถอดยากพอสมควร ครับ
ก็เลยทำให้รู้ว่าคนร้ายน่าจะมีความชำนาญมากพอนะคะ
น่าจะมีการเล็งเป้าไว้ก่อนด้วยเพราะว่าแฟนเนี่ยวางหมวกกันน็อกแบบเหมือนปิดบังอุปกรณ์เอาไว้
แต่ว่ารูปภัณฑ์คนร้ายก็คือไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนด้วยนะ ไม่คุ้น เคย ไม่คุ้นเคยอาจ จะไม่ใช่คน แถวนี้
ค่ะซึ่งเธอก็ฝากบอกถึงผู้เสียหายเอ่อ ฝากบอกถึง คนร้ายคุณ ตำรวจ
อ่าคนร้าย ด้วยฝาก บอกถึงคนร้ายบอกว่าเดี๋ยวก็ถูกตำรวจจับตัวได้
ของแบบนี้ถ้าไม่เอาไปใส่รถตัวเองแล้วนำไปขายเนี่ยก็ได้ราคาไม่เท่าไหร่หรอก
อันนี้เขาฝากไปบอกคนขโมยนะ
ถ้าอยากแต่งรถทำไมไม่ลงทุนเองอะอ่าแล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ใช่ ใช่ ก็คือเหมือนให้ไขว้เขวอะไรประมาณเนี้ย หลาย ครั้งหลายๆ คราเนี่ย
เขาไม่ได้ทำงานให้กับยี่ห้อนั้นนะ ทำเพื่ออำพรางถูกต้องค่ะก็น่าจะ อำพรางใช่ค่ะ
ด้านชุดสืบสวนนะคะสภ.รัตนาธิเบศร์ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจ
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง
เพื่อหารูปภัณฑ์คนร้ายแล้วก็ทะเบียนรถ
แล้วก็เร่งตัวติดตามมาดำเนินคดีแล้วนะคะ
กันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบ